สวัสดีครับมาติดตามการรายงานสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องเลยนะครับจากเมื่อวานนี้มีการประกาศเตือนไปแล้วนะครับเรื่องของพื้นที่ที่ต้องระวังเรื่องของฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่ารวมไปถึงลูกเห็บที่จะเข้ามามีบทบาทอย่างที่ได้มีการติดตามมาอย่างต่อเนื่องนะครับบริเวณอีสานตอนล่างภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคใต้นะครับเป็นพื้นที่ที่ต้องระวังในระยะนี้และจากการคาดการณ์หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย

ของฝนฟ้าขนองเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับกับการใช้ชีวิตดังนั้นใครจะเดินทางโดยเฉพาะช่วง
เย็นเนี่ยนะครับจะเป็นช่วงที่กระแสลมนั้นหอบเอาความชื้นเข้ามาปกกลุ่มค่อนข้างเยอะเจอ
แต่ความเย็นที่เข้ามาในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นความเย็นจากฝนความเย็นจากลม
ก็ถือว่าเป็นตัวการสำคัญเลยทีเดียวที่จะลดอุณหภูมิให้เย็นลงจากเมื่อวานนี้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ
ก็ทำให้อุณหภูมิจะสังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อนหน้านี้พุ่งไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด นะครับโดยเฉพาะอีสานตอนบนก็ลดลงมา
เหลือเพียงแค่ประมาณสามสิบต้นๆเท่านั้นและหลังจากนั้นก็อาจจะขยิบขึ้นเล็กน้อย
แต่ภาพรวมบริเวณที่มีฝนเข้ามาปกคลุมก็จะมีอากาศที่เย็นลง
ส่วนภาคเหนือครับยังไม่มีผลกระทบเท่าไหร่นะครับกับสภาพอากาศดังกล่าวนั้นต้องทนร้อนกับหมอกควันไปก่อน
แต่ว่าจะมีฝนเมื่อไหร่นั้นต้องติดตามดีในวันพรุ่งนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ